การหาเสียงของพักการเมืองต่าง
ตอนนี้ต้องบอกว่าลงพื้นที่เข้มข้นนะครับ

พรรคประชาธิปัตย์ส่งในชวนหลีกภัยครับคุณผู้ชมครับ

ประธานสภาที่ปรึกษาพรรคประชาธิปัตย์

ไปจังหวัดกำแพงเพชรไปช่วยผู้สมัครของสอสอ

ท่านไปเดินทักทายพี่น้องประชาชนที่มาต้อนรับนะครับ
เนื้อหาการประสัยของในชวนนะครับ
ท่านกล่าวถึงเรื่องของพักประชาธิปัตยนะคะ

ไม่ว่าจะเป็นช่วงหนึ่งที่เป็นแก่นำจัดตั้งรัฐบาล
หรือตอนที่เป็นพักร่วมรัฐบาลก็ตาม
ส่วนครั้งนี้นะครับพักก็นำเสนอนโยบายในทุกด้าน
ทั้งเรื่องสาธารณสุขความเป็นอยู่ปากท้องการศึกษา
ซึ่งชาวบ้านที่มาฟังการปราศัยก็มีท่าทีที่สนใจ
นโยบายต่างเป็นอย่างมากนะครับ
พระนครนะครับที่คลองโอ่งอ่างไปพูดคุยกับพ่อค้าแม่ค้าอย่างเป็นกันเอง
สามารถร่วมงานกับใครก็ได้นะครับ
เพียงแต่อยากให้หันหน้ามาคุยกันครับ
ไปดูพักเสรีรวมไทยครับ
นำโดยพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทหัวหน้าพัก
ท่านลงพื้นที่พบปะพี่น้องประชาชนนะครับ

แล้วก็ตลาดสดบางประกอบครับเขตคลองศาล
ไปช่วยนายทิติพัฒน์นรวิทย์โชติกุล
ผู้สมัครสอสอกอทมเขตธนบุรีครับ
เป็นเขตธนบุรีคลองศาลตำส้มตำด้วย
นี่ครับโอ้หาเสียงทำได้ทุกอย่างแล้วครับ

เป็นร้านขายส้มตำมหาสารคามไปดูลีลาสักนิดนะครับ
สู้ได้ไหมคะเนี่ย ได้เบาไหมคะ ได้ค่ะ อร่อยกว่า ที่วันก่อนจะพูดเลยนะ สู้ค่ะ ไปเดิน

จะเลือกลงใครเป็นนายกรัฐมนตรี และจะลงคะแนนบัตรสองใบให้สสจากพรรคใดค่ะ
ไทยรัฐโพลครั้งนี้เป็นการสำรวจความคิดเห็นครั้งที่สามค่ะเน้นสอบถามความเห็นประชาชนว่า
จะเลือกใครเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีและจะเลือกสสเขตและสสปาร์ตี้ลิสต์จากพรรคใดนะคะ
สำรวจความคิดเห็นกันไปตั้งแต่วันที่ หก เมษายน ซึ่งก็จะมีไปจนถึง ยี่สิบ เมษายน วันนี้วันสุด
จากนั้นเดี๋ยวเราเนี่ยจะมีการสรุปผลการสำรวจค่ะแล้วเผยแพร่ผ่านทุกช่องทางของสื่อในเครือไทยรัฐกรุ๊ปด้วยเดี๋ยวรอติดตาม
ฉะนั้นตอนนี้ยังมีเวลาอยู่ร่วมตอบไทยรัฐโพลเลือกตั้ง หกหก ครั้งที่สาม